เรื่องนี้ตามต่อค่ะที่ระยองที่เราให้คุณผู้ชมดู
เหตุการณ์ไปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่มีคน
ร้ายเข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วก็แบบก่อเหตุแบบใจเย็น
มากแต่ยิงระยะเผาขนแบบนี้เลยนะคะผู้เสียชีวิตนั่งอยู่
นะคะนายมานพเป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตสามพรรคไทยรักษาชาติ
เสียชีวิตอยู่ในปั๊มน้ำมันของตัวเอง
คำถามคือสาเหตุคืออะไร อืม

แต่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วมันเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวาน

ห้องทำงานของผู้เสียชีวิตนะคะด้านหลัง
มันเหมือนจะมีเป็นกระดานแล้วก็เขียนชื่อคนเอาไว้อะ
ตอนแรกสงสัยว่าเอ๊ะชื่อคนที่เขียนเอาไว้ตรงกระดานเนี่ย

ส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูที่ทำงานของนายมานพผู้เสียชีวิต
มีเขียนชื่อคนเอาไว้เจ็ดคนแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
เป็นเหมือนชื่อเล่นอะพี่อุ๋ย แล้วมีเขียนหัวว่าแจ้งความหมิ่นประมาท
ขีดเส้นแล้วก็มีชื่อคนเจ็ดคนแบบนี้
คือเมื่อวานทีมข่าวของเราสอบถามพี่สาวของนายมานพผู้เสียชีวิต
พี่สาวบอกว่าเป็นรายชื่อในการประชุมงานแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหม
ทีมข่าวของเราบอกว่าที่เขียนเอาไว้บนกระดานเขียนชื่อใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเขียนข้อความบอกว่า เจ็ดตัวจุดจุดจุด นี่ค่ะ ครับ
เพราะว่าสงสัยชื่อที่เขียนไว้อะ
อดุลบอกว่ารู้จักแค่บางชื่อ
คิดว่าเป็นสอทอที่เทศบาลแห่งนี้
ชีวิตหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาตัวผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร
เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่หวังสิ่งตอบแทน
รับว่าตอนนี้ยังเดาไม่ถูกเลยว่าสาเหตุมันคืออะไร

เรื่องการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมนายอดุลบอกไม่น่าจะใช่
เพราะว่าตัวเองก็ทำการเมืองท้องถิ่นที่นี่มายี่สิบกว่าปี
มันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรถึงขั้นนี้
เพราะว่าที่ว่าชื่อมาเนี่ยมันก็เคยจะเอ่อเคย เคยได้ยินไงแต่ไม่ทุกครบทุกคนเคยยินแต่ถามหน้า
ตาเนี่ย ยังนึกหน้าไม่ค่อยออกบางคน ไม่ใช่ ผมมองว่าไม่ใช่ อืม อืม ถ้าขึ้นขนาด งบประมาณน้อยๆอย่างนี้แล้วยังต้องมารุนแรงถึงก็ต้อง
มาขามาแกงกันเนี่ยแล้ว ประชาชน
คือทีมข่าวของเราขยายผลต่อ
พอเราได้ข้อมูลจากนายอดุลมาว่า
รายชื่อบนกระดานทั้งเจ็ดรายชื่อเนี่ย

ทีมข่าวก็เลยไปถามข้อมูล
กับกลุ่มคนที่มีรายชื่อบนกระดาน

พวกเขาเป็นคนที่รู้จักกับนายมานพผู้เสียชีวิต
เป็นคนที่เข้าไปขอคำปรึกษากับนายมานพ
เนื่องจากมีบุคคลนำชื่อของกลุ่มพวกเขาไปโพสต์หมินประมาท
บอกว่าเป็นเจ็ดตัวจุดจุดจุด
ก็เลยไปปรึกษาทางด้านกฎหมายว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปได้บ้าง
คือนายมานพผู้เสียชีวิตเป็นทนายความด้วยนะคะ
เป็นทนายความด้วยแล้วก็เออมันก็สอดคล้องกันเนอะ
เพราะว่าบนกระดานก็เขียนไว้ว่าแจ้งความหมินประมาทใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าเขาจะไปปรึกษาเรื่องกฎหมายจะแจ้งความหมินประมาท
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่ใช่ไปปรึกษาข้อกฎหมายเท่านั้นเอง

ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นายมานพถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
นายมานพเป็นคนที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับหลายคนมากเลย
อาจจะมีคู่กรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการว่าความอะไรหรือเปล่า
ก็ช่วยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้
ไปดูนิดหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุค่ะ
กล้องวงจรปิดห่างจากปั๊มที่เกิดเหตุที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านค่าย
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองไปสักสามร้อยเมตรนะคะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านขายของชำ
ลูกศรสีแดงนะคะเหมือนจะขี่วนย้อนกลับไป

กล้องวงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุ

คือหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นรถคนร้ายขี่ย้อนกลับไปทางเดิม
แล้วก็ผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะหน้าร้านขายของชำ
กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดร้อยเมตร
เห็นคนร้ายขี่หนีคราวนี้ขี่เร็วค่ะไม่ได้ขี่ช้าแล้ว

เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งถนนทางหลวงหมายเลขสามห้าเจ็ดสี่
กล้องวงจรปิดที่ใกล้ใกล้กับจุดที่ทิ้งรถบริเวณถนน
ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเกือบสี่กิโลค่ะ
จะเป็นภาพนี้เห็นไหมคะฝนตกคนร้ายขี่รถกลางสายฝน
มุ่งหน้าไปจุดที่ทิ้งรถ ถนนเส้นนี้จะห่างจากจุดเกิดเหตุเกือบสี่กิโล
ทีมข่าวของเราก็เลยย้อนไปดูจุดทิ้งรถนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ครูท่านนี้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกคุณครู
ลูกคุณครูไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยปล่อยเป็นที่รกร้าง
อันนี้หมายถึงจุดที่คนร้ายไปทิ้งรถนะคะ
ตรงนี้มันเป็นที่เปลี่ยวไม่มีคนอยู่
เหมือนคนร้ายรู้ก็เลยทิ้งรถจอดรถเอาไว้ตรงนี้
ก็ตัวกำนันประสิทธิ์ก็บอกว่าตัวเองก็รู้จักกับนายมานพผู้เสียชีวิตนะ
ก็เป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใครก็เลยไม่แน่ใจว่าใครก่อเหตุนะคะ
พอคุยเสร็จออกมายืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยนะ
เป็นเจ้าของรถจริงแต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
คือคนร้ายเอารถไปก่อเหตุก็เพราะว่า

ผ่อนเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาท สาม ปี
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าผ่อนหมด
จอดรถไว้ที่ห้องเช่าที่มาบตาพุธระยอง

แล้วมารู้อีกทีคืออ้าวคนร้ายเอาไปก่อเหตุนี้
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ติดต่อไปเนี่ย

เขาดีใจนะเพราะหมายความว่า
เขาจะได้รถคืนแต่พอได้รถคืน

ไปก่อเหตุยิงคนตายอะค่ะแต่ก็ถ้าจบคดีก็อาจจะขอรถคืนเอาไปใช้งานนะคะ
เราไม่รู้มาก่อนว่ารถคันนี้เอาไปทำคดีความมา ก็พอ มาถึงก็ถึงจะรู้ว่า
รถไปทำคดีใหญ่มานะ เสียใจค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้รถกลับบ้านด้วย
จนกว่าจะ เสร็จสิ้นคดี
ส่วนบรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ

ปิดเงียบพี่สาวของนายมานพผู้เสียชีวิต
บอกว่าครอบครัวนำร่างของผู้เสียชีวิต
เก็บไว้ที่โรงพยาบาลบ้านค่าย

จะยังไม่ประกอบพิธีทางศาสนา

ทุกคนอยู่กันอย่างหวาดภาวะตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
คือตอนนี้คนในครอบครัวก็ยังไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
และไม่รู้จริงว่าจะไปสงสัยใครว่ามาก่อเหตุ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
แค่แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็มีหลายกลุ่มที่มาขอคำปรึกษา
แม้แต่ตัวพี่เองเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่ก็ยังขอคำปรึกษา
พี่ไม่อยากห่างจากเขาเพราะเขาเป็นน้องชายของพี่
พี่ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาถูกทิ้ง
ที่ยังรู้สึกว่าเขาอาจจะยังอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่ พี่จะทำให้ดีที่สุด
คุณผู้ชมคะตั้งแต่เราเล่าข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น
ส่วนใหญ่ก็จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ครับ ว่าอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า
ก็อาจจะมีนักการเมืองท้องถิ่นที่ไม่พอใจอะไร
มานพผู้เสียชีวิตหรือเปล่าคือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
มันอาจจะมีนะคะมีนักการเมืองท้องถิ่นคนนึงอะ
ไม่พอใจที่นายมานพผู้เสียชีวิต
ให้คำแนะนำกับนักการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
เวลาเสนอของงบทำโครงการก็เลยไม่ผ่าน
แหล่งข่าวบอกว่านักการเมืองท้องถิ่นคนนี้
เคยถูกในอำเภอเรียกไปตำหนิ
อาจทำให้เกิดความไม่พอใจ เลยโกรธนายมานพหรือเปล่า
มีรายงานว่าตอนนี้ตำรวจสภบ้านค่ายเรียกตัวบรรดานักการเมืองท้องถิ่น
อดีตนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายไปคุยหมดเลยนะคะ อื้อฮือ
จะได้คลายข้อสงสัยจะได้ จะได้ให้ชัดอะเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนายมานพ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองบอกว่า
เมื่อช่วงเย็นมันมีกระแสข่าวว่าตำรวจจับมือยิงได้แล้ว
แต่ขอแก้ข่าวนะคะ ยังจับไม่ได้ ครับ

ยังอยู่ระหว่างสอบสวนและหาหลักฐานเพิ่ม
ตอนนี้ตั้งเอาไว้สามเรื่อง

เรื่องการเมืองยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองค่ะ
อ่า ทุกผู้ชมครับมี